มาตามคดีใหญ่กันต่อนะฮะคดีที่ตอนนี้อาจจะมีการรื้อขึ้นมา

คือคดีที่นายธนิษฐ์ธันหสุนทรถูกทำร้ายร่างกาย
แล้วก็ใช้อาวุธมีดแทงจนเสียชีวิตเหตุการณ์เกิดขึ้น

และเป็นเหตุตามมาที่ทำให้พ่อของนายธนิษฐ์
ก็คือนายสุภาชัยโดดอาคารชั้นแปดของสารอาญานั่นเองนะครับ
คดีนี้อยู่ในความสนใจของสังคม
แล้วก็อยู่ในความสนใจของตำรวจ
อาจจะต้องมีการรื้อคดีขึ้นมาตรวจสอบใหม่นะครับ
คือเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี๕๙
ตำรวจสนดินแดงได้ควบคุมตัว
นายนัทพงศ์เงินคีรีและนายอาบรีชัย

ตกเป็นผู้ต้องสงสัยและเป็นผู้ต้องหาแทงนายธนิษฐ
ธันหสุนทรหรือนายเต้จนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ท้ายที่สุดนะครับมีการส่ง
ขึ้นสู่ชั้นศาลและสารชั้นต้น
ก็ตัดสินยกฟ้องนายนัทพงศ์
และเป็นเหตุให้พ่อของผู้เสียชีวิต
ก็คือคุณพ่อสุภาชัยกระโดดอาคารชั้นแปดของสารอาญา

คดีนี้กลายเป็นคดีที่ต้องมีการจับตามอง
ว่าต้องมีการบริคดีเรื่องของหลักฐานเรื่องของพยานหรือเปล่า
มีความคืบหน้าทางฝั่งของนายนัทธพงศ์เงินคีรีหรือโจ้
ซึ่งตกเป็นจำเลยแล้วก็ถูกสารชั้นต้นยกฟ้อง
เมื่อวานครับคุณครับที่บ้านของเขานะ

เขาเปิดแถลงข่าวเลยนะฮะ
โดยนายนัทพงศ์จำเลยในคดีฆ่านายธนิษฐ์
แม่และแฟนสาวได้แถลงชี้แจงข้อเท็จจริงนะครับ
โดยนายนัทพงศ์บอกว่าวันเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่ม
ของวันที่ สิบห้า เมษายน สองพัน
ตัวเขาเองและแฟนก็เล่นน้ำสงกรานอยู่ที่ซอยประชาสงเคราะห์หนึ่งจริง

ได้ทราบข่าวว่ามีคนถูกตบหน้า
หรือว่ามีการทะเลาะวิวาดทำร้ายร่างกายกันจริง
ระหว่างกลุ่มวัยรุ่นในกลุ่มที่มาเล่นน้ำสงกรานกับพวกเขานี่แหละ

แต่ทีนี้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในกลุ่มเล่นน้ำสงกราน

เฮ้ยมาด้วยกันเป็นเพื่อนกัน

อันนี้นายนัทพงศ์เขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไร
เพราะเขาบอกเขาไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับการทะเลาะกัน
หรือการตบหน้ากันที่ผู้เสียชีวิตคือนายธนิษฐ์โดนตบหน้า

ผู้ใหญ่มาห้ามปรามเด็กบอกว่าเล่นน้ำกันไปตามปกติเถอะ
ทีนี้ก็เลยมีการเล่นน้ำกันไปตามปกติ
แต่ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้น
แล้วก็ผูกพันต่อนายนัทพงศ์แบบนี้ครับ
คือตอนที่เล่นน้ำสงกราน

นายนัทพลบอกว่าก็เล่นน้ำสงกรานดีอยู่กับแฟนสาวของเขา
แล้วอยู่นายธนิษฐ์ผู้เสียชีวิต
ซึ่งนายนัทพงศ์บอกว่าไม่รู้จักกันมาก่อนเป็นการส่วนตัวนะ

นายธนิษฐ์เดินเข้ามาถามแฟนหญิงของเขาแฟนผู้หญิงของเขาว่า

แฟนผู้หญิงของเขาก็ตอบไปว่าไม่ได้มองหน้าอะไรเลย
แต่ทีนี้มันกลายเป็นเหตุไม่พอใจกันระหว่างนายนัทพงศ์กับนายธนิษฐ์
จนทำให้มีการโต้เถียงและมีการชกต่อยกันจริง

เขาบอกว่าเขาก็ชกต่อยนายธนิษฐ์ผู้ตายจริง

ไม่มีปัญหาไม่มีการใช้อาวุธมีด
มาแทงใส่นายธนิษฐ์แต่อย่างใด
ตอนนั้นแฟนสาวกลัวว่าจะมีเหตุการณ์บานปลายขึ้น
ก็เลยมีการห้ามแล้วก็ชวนนายนัทพงศ์กลับบ้าน
แต่ทีนี้คุณเมื่อกี้นายนัทพงศ์เล่าว่า

เขากับนายธนิษฐ์ชกต่อยกันจริง

แต่ปรากฏว่าท้ายซอยมันมีเรื่องขึ้นมาอีกทีหนึ่งคุณ
มันมีเรื่องเหมือนมีคนทะเลาะวิวาดกัน

ปรากฏว่าในขณะที่แฟนสาวไปเอารถจักรยานยนต์
มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งออกมาจากท้ายซอย
แล้วก็วิ่งมาหาแฟนสาวของเขา
แล้วก็บอกว่าในสภาพที่เสื้อผ้าเปื้อนเลือดนะคุณ

แล้วก็วิ่งออกมาแฟนสาวบอกแฟนสาวของเขาว่า

ลักษณะเหมือนจะหนีไงแต่ตอนนั้นแฟนสาวของนายนัทพงศ์ก็ปฏิเสธ
แล้วก็รีบออกจากจุดเกิดเหตุ
โดยตัวนายนัทพงศ์และแฟนสาวก็เลยไปกินหมูกระทะกัน
ที่ช่วงเวลาตีสามมีตำรวจเข้ามาจับกลุ่มตัวนายนัทพงศ์
และบอกว่าเขาเป็นจำเลย
ตอนแรกนายนัทพงศ์บอกว่าตำรวจมาแค่จะบอกว่า

แต่สุดท้ายทำไมเขาถึงตกเป็นจำเลยและตกเป็นผู้ต้องหาได้นะครับ
นายนัทพงศ์ก็เล่าต่อให้ฟังว่าครอบครัวของเขา
ตกเป็นผู้ต้องหาตกเป็นผู้เสียหายมาตลอด
สู้มาสองปีแล้วเพื่อความบริสุทธิ์

โดยที่ไม่มีใครมาฟังความจากบ้านผมเลย
อย่างน้อยวันที่สารชั้นต้นตัดสิน

ผมไปบอกพ่อของผมซึ่งป่วยติดเตียง
ผมไปกราบเท้าแม่ของผมว่าผมกลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนะ

ตกเป็นจำเลยของสังคมมาสองปีแล้ว
มีใครคิดถึงหัวจิตหัวใจของพวกผมบ้าง
เขาก็แถลงข่าวออกมาแบบนี้เลยนะครับ
แต่ทีนี้เรื่องของคดีเนี่ย
มันจำเป็นที่ต้องมีการบรื้อคดีขึ้นมาใหม่
เพราะว่าผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ได้สั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการ
โดยมีรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
พลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวงนะฮะ
เป็นคนควบคุมดูแลคดีนี้กันอีกครั้ง

หาพยานบุคคลแล้วก็ภาพจากกล้องวงจรปิด
ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ

เมื่อวานนี้ก็ถือว่าสะเทือนสังคมเหมือนกัน

ออกมาเปิดเผยความจริงในฝั่งของเขานะครับ